ไม่เสียเวลาข่าวแรกค่ะลุกขึ้นมาค่ะ

แต่ว่าเป็นคุณแม่บานเย็นราก
ค่ะต้องบอกว่าเป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์ค่ะ
วันนี้วันเกิด เจ็ดสิบเอ็ด ปี

อ้ายเอื้อยบ่อยากสิเชื่อสายตา ทำไม
อย่าอายบ่อยากเชื่อสายตา

คืออยากจะร้องเพลงนี้นะคะแต่ว่าร้องบ่ถือ
แต่ไม่เป็นไรนะคะแม่บานเย็นของเรานะคะอายุปีนี้เจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ

เพราะว่าคุณแม่ยังดูสาวแล้วก็สวยมาก

สดร้อนเลยนะคะภาพที่เห็นหน้าจอคือภาพเช้านี้เลย
คุณแม่บานเย็นนะคะพร้อมด้วยลูกสาวสุดกระตันอยู่นะคะคุณแคนดี้รากแก่นค่ะ
ได้ขอทำบุญวันเกิดนะคะให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
คือขอทำบุญวันคล้ายวันเกิดนะคะก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยมาทานข้าวแบบนี้เลยนะคะ
ด้วยการแจกข้าวแกงที่ร้านข้าวแกงนางงามนะคะของพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านได้ทานกันแบบฟรีด้วยนะคะ
ซึ่งคุณแม่ก็นั่งรถใหม่ป้ายแดงของพี่แคนดี้นะคะ

โดยคุณแม่บานเย็นนะคะก็ได้ตักอาหารแจกด้วยตัวเองเลยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านนะคะก็เดินทางมาทานอาหารกันเพียบเลยค่ะ
เรียกว่าอิ่มบุญสุขใจนะคะทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลยนะคะ
คุณแม่บานเย็นบอกด้วยนะคะว่าที่เลือกทำบุญ
เลี้ยงอาหารให้กับผู้ที่ได้ทานได้อิ่มท้องกันเนี่ยค่ะ ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขเวลาเห็นคนอื่นอิ่มท้องค่ะ

ก็แม่มีความสุขค่ะดีใจมากเลยค่ะ
ที่มีโอกาสได้มาทำแบบนี้นะคะก็อยากจะทำบ่อยค่ะไม่

ก็จะพากันไปตลอดและอยากทำบ่อย
จริงก็ให้คุณแม่อยู่ตลอดเลยนะคะ
คือแม่อยากรถก็ซื้ออยากได้รถก็ซื้อรถให้อยากได้บ้านก็ซื้อบ้านให้
ทุกวันเป็นวันสำคัญของเคนดี้กับคุณแม่อยู่แล้วนะคะ
วันเกิดก็แค่เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้มีกิจกรรมร่วมกัน
แต่สำหรับคุณแม่คือคนที่สำคัญที่สุดในตลอดทั้งชีวิตของแคนดี้อยู่แล้วนะคะ

แต่ว่าก็อยากจะบอกแม่ว่า ชีวิตหลังจากนี้
อะไรคือความสุขของคุณแม่แคนดี้ก็พร้อมที่จะให้ทั้งหมดค่ะ
ลูกแม่สามคนเนี่ยนะก็คือไม่ทำให้แม่ผิดหวังค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของแม่จริงและนี่ก็พิเศษเลย

จริงแล้วถ้าจะนับตัวเลขมันก็จะมีเลขเจ็ดเลขหนึ่งนะคะ

เลขอะไรเลขอะไรเลขเดียวกับฉัน
ที่ฉันไปเสี่ยงเซียมซีบ้านครัวลุงลงมาไง
เอาล่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
พอพอสัมภาษณ์เสร็จนะคะทางเจ้าของร้านข้าวแกง
ก็มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณแม่บานเย็นด้วยเงิน สิบสอง ล้าน
นะคะแต่ว่าเป็นลอตเตอรี่นะคะ

ไปลุ้นกันก่อน สิบสองล้านในอนาคต
วันจันทร์ไม่แน่นะคะทำเอาผู้สื่อข่าวของเรารีบเก็บภาพนะคะ
แล้วก็จำตัวเลขจดและจำแล้วก็มาบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐหน้าจอเลยค่ะ
คือเลข สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก จำนวน สอง ใบ
ใบละหกล้านสองใบก็สิบสองล้านไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
เราสามคนทีมงานบันเทิงไทยรัฐและแฟนรายการก็ขอ happy birthday คุณแม่อีกครั้งด้วยนะคะ
ซึ่งคุณแม่บานเย็นเลยพิเศษสุดนะคะ
ร้องเพลงหมอลำขอบคุณมาด้วยจะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ
คือเก่า อย่าได้ผูล้นเศร้าเบา

หน้าแม่ก็สวยขึ้นสวยขึ้นนี่เจ็ดสิบเอ็ดสวยได้ขนาดนี้
นะคะขอให้คุณแม่แข็งแรงไวแข็งแรงแบบว่าสุขภาพดี
จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะดูแม่บานเย็นแล้วอ่านข่าวธรรมดาไม่ได้เลย
อะไรติดคอจ๊ะ
เสียงหมอลำเสียงหมอลำ เสียงหมอลำมันจะ ลูกคอมันจะอื้ออื้ออื้ออื้อแบบนี้เลย